คุณผู้ชมครับปัจจุบันเรื่องของการติดกล้องวงจรปิดเนี่ยมันมีประโยชน์จริงนะ
อย่างเหตุการณ์นี้ที่ชัยภูมิ ผู้ชายแปลกหน้าเดินเข้ามาในบ้านแล้วนะ
แล้วบ้านนี้เนี่ยมีหลานสาวอยู่บ้านคนเดียว
เพราะดีที่มีคนเห็นนะฮะ
เพราะว่ากล้องวงจรปิดนี้เดี๋ยวนี้มันดูทางมือถือได้ไง

แล้วก็เลยแบบว่าโทรไปบอกกันให้พ่อกับแฟนของผู้หญิงที่อยู่ในบ้านนี้
มาดูหน่อยสิใครก็ไม่รู้เข้ามาในบ้าน
เดินเข้ามาถึงขนาดนี้แล้วไปขนลุกไหมปุ้ย

เหตุการณ์นี้มาผมจะลำดับให้ฟังคนร้ายเดินเข้ามาในบ้านหน้าตาเฉยเลย
แล้วก็เห็นประตูห้องตอนนั้นมีน้องผู้หญิงอยู่ในบ้านคนเดียวนะ
นอนเล่นอยู่ในห้องนั้นคนร้ายชะโงกดูแล้ว
ชะโงกดูเสร็จปั๊บเดินวนเวียนวนเวียนเหมือนเหมือนดูของอะ
จากนั้นคนร้ายนะครับก็เดินเข้าไปดื่มน้ำในครัวเลยนะ
โอ้โห ใจเย็นจริง
แล้วก็เดินกลับมานี่ออกมาแล้วคราวนี้ใช้ผ้าสีเหลือง ที่พาดคออยู่มาคลุมหัวคลุมหน้า
ถ้ามีเจตนาดีจะทำแบบนี้ไหมผมถามนะ
นี่แหละครับเหมือนจะก่อเหตุอะไรขึ้นหรือเปล่า
เพราะดีนะครับคุณชมพูนุษย์พี่สะพ้ายของน้องผู้หญิงที่อยู่ในห้องดูกล้องวงจรปิดอยู่ทางมือถือ
รีบโทรบอกแฟนนะครับให้โทรบอกน้องสาว
น้องสาวก็คิดว่าโอ้โหสงสัยญาติพี่สะพ้ายละมั้งเข้ามา

นี้หน่อยฮะ ค่าอย่าง รถน้ำมันหมด
ออกมาทางไหน ข้างหลัง เอ้ามาทางพี่มาทางพี่ มาทางพี่
พี่เบิร์ตคนร้ายเนี่ยเคยเป็นผู้ต้องหาคดีข่มขืนด้วย
โอ้โห โอ้โหแบบ มัน แล้วเดี๋ยวมันจะมีพีคในพีคอีก
ปุ้ยเอ้ยข่าวเนี้ย เนี่ยโอ้โหน้องผู้หญิง เหรอ
ถ้ามันกระโดดทำอะไรทำยังไงนี่น่าจะออกไปนอกบ้านก่อน
รอฟังเลยอะ นี่ครับพอถามว่ามาทางไหนมาทางข้างหลังใช่ไหม
ค่ะ น้องสาวก็เลยพาคนละอ้างอย่างนั้นมาทางนี้มาออกไปทางด้านหลัง
พอคนร้ายออกนอกบ้านไปนะครับก็ไปยืนอยู่ที่รถจักรยานยนต์นี่
แล้วก็เปิดเบาะขึ้นบอกน้ำมันหมด
เป็นจังหวะที่พ่อของเจ้าของบ้านมาถึงพอดี
นะฮะกลับมาพอดีก็เลยถามคนร้ายว่าเข้าไปในบ้านทำไม
คนร้ายก็ยังดื้อตาใสบอกน้ำมันหมดไง
แล้วกระหายน้ำด้วยก็เลยเข้าไปดื่มน้ำ
เพราะเข็นรถมาไกล ยังยังไม่หมดปุ้ย
เถียงกันอยู่ครู่นึงคุณผู้ชมฮะ
คนร้ายทำท่าจะหนีเนี่ยไปคล่อมมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ
พ่อก็มายื้อยุดเอาไว้แล้วก็ตะโกนบอกคนแถวนั้น
ซึ่งเป็นญาติญาติก่อนบอกมาช่วยจับตัวหน่อยมาช่วยจับตัวหน่อย
คนร้ายลงจากรถครับแล้วก็มาขึ้นรถจักรยานยนต์ของตัวเอง
แล้วคราวนี้จะไถออกไปแล้ว
โอ้โหลูกชายของพ่อกลับมาพอดี
ลูกชายของคุณพ่อกลับมาพอดีครับไปดูครับคุณผู้ชมฮะ

นี่ครับถีบปั๊บแล้วก็ไปต่อยต่อยต่อยเข้าไป
เนี่ยฮะจนคนร้ายบอกผมไม่สู้ผมไม่สู้
พี่ชายก็เลยจับตัวไว้แล้วก็โทรให้ตำรวจมาจับ

เอาอีกเห รอคะ นี่ยังมีให้ลุ้น ลุ้นหลายช็อตมากยังมีอีกเหรอ ยังมีอีกครับคุณผู้ชมฮะ
ก่อนตำรวจจะมาจับผมขอเสพยาก่อนได้ไหม

เพราะถ้าผมติดคุกแล้วผมไม่รู้ว่าจะได้เสพอีกเมื่อไหร่

คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันได้อะไรหลายอย่างจริง
ตำรวจคุมตัวนะครับมาทราบว่าคนร้ายชื่อในพีชอายุสามสิบเอ็ดปี
เพิ่งจะออกจากเรือนจำในคดีลักทรัพย์แล้วเมื่อกี้ที่ปุ้ยถามพี่ยังไม่อยากเฉลย
ข่มขืนผู้สูงอายุ โอ้โห
ไปก่อเหตุที่ด่านขุนทศนครราชศรีมาเมื่อปีหกศูนย์
โอ้โหเคราะห์ดีของคุณชมพูนุษย์เมื่อกี้มากเลยนะนะฮะนะฮะ
ที่คุณชมพูนุษย์เปิดดูภาพจากกล้องวงจรปิดทางมือถืออยู่พอดี
เช่นนั้นไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมฮะ
ติดไว้สักตัวเถอะ พอมีสตุ้งสตังค์เดี๋ยวนี้ไม่แพงแล้ว นะฮะ ค่ะ ครับ
หลักพันบาทหรือว่าหลักต้นก็มี ติดสักตัวเถอะ ใช่
แล้วยิ่งถ้าบ้านเนี่ยมีผู้หญิงอยู่มีเด็กอยู่เนี่ยติดไว้หน่อยนะฮะ
นี่คุณชมพูนุษนี่ต้องบอกว่าแต้มบุญเธอดีนะคะ
และที่สำคัญดีกว่านั้นคือเหมือนพี่เบิร์ตบอก
ติดกล้องวงจรปิดซะนะคะเราจะได้เห็นหมดเลยเนี่ย
ผ่านมือถือเนี่ยเห็นหมดเป็นเรียล ไทม์ด้วยนะคะ ใช่ครับสะดวกมาก ฮะ